ความพิเศษของกิจกรรมครั้งนี้คือผู้วิ่งสามารถใช้โซเชียลมีเดียแชร์เป้าหมายในการวิ่งให้เพื่อนๆในโลกโซเชียลได้มาร่วมให้กำลังใจ
และร่วมบริจาคตามระยะทางที่ผู้วิ่งตั้งเป้าหมายไว้ เช่นถ้าวิ่ง สองจุดสอง กิโลเมตร เพื่อนที่มาให้กำลังใจจะบริจาค หนึ่งร้อย บาท หรือวิ่ง ห้า กิโลเมตร จะบริจาค สองร้อย บาท
ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถระดมเงินได้ประมาณ ห้าล้านเก้าแสนบาท คือสามารถผ่าหัวใจเด็กได้ สองร้อย เก้าสิบหก คน
ขึ้นในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในพื้นที่สวนจตุจักร สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ และสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์